มาจ้ะมาต่อกันยาวนะคะกับข่าวการเลิกรากันของคู่พีช
ก็คือคุณโน้ตวิเศษเนี่ยเขาออกมาโพสต์ชี้แจงนะคะ
ที่น้องกำลังตกเป็นเหยื่อของข่าวและคำพูดของคน
โน้ตกับแพทย์เพิ่งรู้จักกันไม่นานและไม่ได้มีความสัมพันธ์อย่างในข่าวนะคะ
โดยมีประโยคแซ่บอย่างที่ว่าเท่าที่รู้จักน้องยังไม่เคยมีเจตนาโกหก
หรือพูดด้วยอารมณ์ชั่ววูบให้กับประชาชนฟัง
หลายคนเนี่ยเขาก็โยงไปว่าหรือนี่จะเป็นการตั้งใจแขวะพีชที่ออกมายอมรับว่าเคยโกหก
เพราะอยากซ่อมความรักหรือเปล่า
โดยโน้ตยังทิ้งท้ายประโยคที่ว่าที่ผ่านมาแพทย์เลือกที่จะนิ่งทั้งที่โดนตัดสินไปไกลเกินการกระทำ
ขอฝากอีกเรื่องนิสัยผมถ้าไม่เคลียร์ผมไม่ยุ่งแน่นอน
ซึ่งคอมเมนต์ก็ถล่มเละนะคะ
บางก็ว่าตอนนี้โน้ตยุ่งไปแล้วล่ะ
อดใจรอกันอีกนิดเดียวคุณผู้ชมใจเย็นนะคะ
วันพฤหัสบดีที่ห้ากันยายนนี้
แพทิเซียจะออกงานและจะพูดทั้งหมดเป็นครั้งแรก
หลายคนก็รอนะคะรอฟังคำตอบจากฝั่งของฝ่ายหญิง
เพราะตอนนี้เนี่ยฝ่ายชายเขาออกมาพูดเคลียร์ชัดเจนไปแล้ว
คราวนี้ก็ต้องรอน้องแพทย์นี่แหละที่จะออกมาพูดบ้าง
ใช่ค่ะก็ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
มันมีการโยงกันไปไปกันใหญ่ไปกันโตมากเลย
ใจเย็นกันก่อนเดี๋ยวห้ากันยายนได้รู้กันแน่นะคะ
ว่าความจริงอีกฝั่งหนึ่งเป็นยังไงกันบ้างนะคะ